คุณป้องนวัดนะคะรายการพิธีกรบอกเลยเศรษฐี

ส่วนคุณผู้ชมสองคนนะฮะแล้วก็คุณสองคนด้วยเต้นสักหน่อยเลยก่อน
ความแฉพี่ป้องด้วย เออ แฉแหลกเลยจ้ะตั้งแต่ถนนแยกวิภาไปเลี้ยวโค้งเบรกถึงนู่นอโศกไปเลย เพราะคนที่ออกมาแฉก็คือน้องเฟิร์นนพจิราค่ะ อืม
คุณที่เห็นเฮียป้องเนี่ยเขาเต้นเด้งหน้าเด้งหลังเต้นสู้ทุกคนขนาดนี้
คุณผู้ชมค่ะบอกเลยมันไม่เกี่ยวกับจ๊ะนงพนี
รวมไปถึงตัวเฟิร์นเองนะคะก็ไม่เกี่ยวเช่นเดียวกัน

เออเขาบอกทุกคนเขาแก้ตัวไปงั้นแหละทำมาเป็นเขิน
เอ้ยจ้าก็มันชวนเออนะ
แจ๊คมันชวนเฟิร์นมันชวนไม่ใช่เลยจ้ะ
พี่ป้องขอจัดเองคุณผู้ชมค่ะ

จ๊ะนี่แหละเรียกว่าจ๊ะชอบเต้นกับผมมากกว่า ชอบ
ชวนถ่าย นั่งไหมคะ ใช่ตลกไม่

ทำสีถ่ายสีทำสีจริงๆชอบ ไม่พูดงี้เสีย

กับพี่จ๊ะจนจ๊ะยังงงอะ จริงเหรอ?

เวลาจ๊ะเขามีซิงเกิ้ลใหม่ก็จะมาแบบแอบ tie-in ในรายการตลอด

เชื่อใครดี ฉันเชื่อน้อง

เพราะรู้สึกว่าพี่ป้องเขาพลิ้วมากทุกคลิปเลย

เฮ้ยเต้นไม่เป็นแต่เอวพริ้วกว่าเพื่อน

ถอดเสื้อด้วยได้กำไรทั้งนั้นทำบ่อยพี่ป้องเฮียชอบเออนะคะ
เรื่องฮาว่าไปแต่ตัวจริงเฮียป้องเนี่ยเขาหล่อมาก
และภาษาชาวบ้านต้องพูดว่ายิ่งแก่ยิ่งหล่อของจริงเฮ้ย
พูดอย่างนี้ก็ทำร้ายจิตใจกันเกินไป

ถึงขนาดที่พี่แจ๊กกะรีนเนี่ยขอถ่ายรูปคู่โพสต์ประหนึ่งเป็นพระนางปกหนังสือ ไปเลยเอาจริง
นิดนึงพี่ป้องอะหล่อแต่แจ๊กกะลีนถ่ายกับผู้ชายทุกคน
จริงแล้วก็นางก็จะเขินอายทุกคนนะ

ป้องบอกว่าเคล็ดลับความหล่อความใสในวัยสี่สิบกว่านะคะ
ก็คือออกกำลังกายค่ะเข้าฟิตเน็ต
พี่ หนูไม่อ่านข่าวต่อแล้ว
ผมไม่ได้ว่าอยากแบบอุ๊ยสี่สิบอยากสามสิบอยากยี่สิบ

ช่วยเราฟิตมีความมุ่งมั่นแล้วก็คุมอาหารแล้วก็มี
บอกเลยว่าหล่อสมวัยมากค่ะพี่ป้องค่ะ
สามารถดูความหล่อพี่ป้องได้นะจ๊ะในรายการเศรษฐีป้ายแดงจ้ะ

เออเบลอไปหมด
เอาจริงเราก็เห็นพี่ป้องมาแบบหลากหลายบทบาทแล้วเนาะ